ถ้าเราไม่รู้เราก็พูดอะไรกันไป

อริยสัจสี่ไงสาเหตุการเกิดทุกข์

ตัดทั้งขวางนะที่ทำมาให้ให้ให้
ผมพิจารณาเนี่ย ถ้าเรามองพิจารณาแล้ว
ฝั่งธนบุรีจะสูงกว่าฝั่งกรุงเทพ
แล้วฝั่งกรุงเทพก็จะลาดต่ำลงไปจนถึงแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วก็ลาดต่ำไปสู่พื้นที่ที่จะไปสู่ทะเลซึ่งเป็นปาก
ทางออกของน้ำของเราเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้มา

มันต้องแก้ปัญหาทั้งวงรอบชั้นในวงรอบชั้นนอกใช่ไหมจ๊ะ
เพราะฉะนั้นฝั่งฝั่งธนเนี่ยมันสูงกว่าฝั่ง
นครเพราะฉะนั้นไม่ค่อยมีปัญหามันจะท่วมท่วมน้อยกว่า
และท่วมสั้นกว่า มันจะมากองไว้ที่กรุงเทพมหานครตรงนี้แหละ
นะพอน้ำทะเลมันสูงมันอั้นไว้มันก็ระบายไม่ออก
ท่อระบายน้ำมันก็ล้นมันก็ขังท่วมทุกที่
นี่คือข้อเท็จจริงนะ เพราะฉะนั้นจะพูดอะไรก็ต้องดู
ข้อจริงมันคืออะไรแล้วเราแก้อะไรไปแล้วบ้างล่ะ
นะปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะฝนตกหนักใช่ไหมอันหนึ่งใช่ไหม
ที่สองน้ำเหนือมันไหลบ่าลงมาบางฤดูกาลบางช่วง
เช่นเดือนกันยาตุลาเนี่ยน้ำเหนือมันจะไหลลงมาอีก
วันที่สามน้ำทะเลหนุนสูงระบายน้ำไม่ออก
ต่อไปก็เรื่องการทรุดตัวของแผ่นดิน ระบบระบายน้ำเดิม
ทำให้การระบายน้ำไม่สะดวก ทำให้เกิด การจัด
การบริหารจัดการน้ำได้ไม่ดีพอ นะหรือพื้นที่รับน้ำไม่เพียงพอ
ต้องมาย้อนดูที่ว่าที่เราทำอะไรไปแล้วบ้าง
ผมก็ให้ไปย้อนดูที่สรุปมาที่

การบริหารจัดการมีอยู่สามพื้นที่
ด้วยกันที่เขาแบ่งกันออกมาเนี่ยนะนำมานานแล้วล่ะ
อันที่หนึ่งคือพื้นที่ปิดล้อมด้านตะวันออก

อันที่สองพื้นที่ด้านคันกั้นน้ำด้านตะวันออก
ซึ่งมันมีนอกคันกั้นน้ำกับในคันกั้นน้ำอีก
อันนี้พื้นที่ด้านตะวันออกนอกคันกั้นน้ำเนี่ยจะใช้รองรับน้ำหลาก
ระบายน้ำจากเหนือมาตะวันออกและสู่ทะเล
ไม่ให้ไหลท่วมในคันกั้นน้ำของเราข้างในนี้ไง
มีอีก สี่ร้อยหกสิบแปด ตารางกิโลเมตร
สำหรับพื้นที่ปิดล้อมด้านตะวันตกแม่น้ำเจ้าพระยา
มีอีก สี่ร้อยห้าสิบ ตารางกิโลเมตร ชุมชนหนาแน่น
มีการพัฒนาพื้นที่ก่อสร้างที่อยู่อาศัย
ตึกรามบ้านช่องการค้าเยอะแยะมากมายเนี่ย
ระบบน้ำมันจำกัดเพราะว่ามันใช้พื้นที่ไม่ได้
คนเข้ามามากเกินไปอะไรต่างทำนองเนี่ย
แล้วที่มันก็เป็นที่เอกชนส่วนใหญ่
ใช่ไหมก็ก็จะทำ
แผนน่ะมีแต่มันทำไม่ได้เพราะว่าคนก็ไม่ยินยอม
ก็ต้องทำต่อไปให้ได้นะต้องพยายามให้ได้

ต่อไปน้ำท่วมภาคเหนือ ทะเลหนุนเนี่ย
แนวป้องกันน้ำท่วมริมเจ้าพระยาเรามีเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตร
ยังไม่ครบ บางพื้นที่ก็ยังเป็นทำนบกั้นน้ำที่เป็นกระสอบทรายอยู่
ก็ต้องทำให้มันครบนั่นแหละ อันนี้งบประมาณพวกนี้มันสูงมากนะ
เวลาจะใช้เนี่ย คราวนี้ต้องไปดูน้ำตะวันออกไหลบ่า
มีการกั้นน้ำตามพระราชดำริยาว เจ็ดสิบสอง กิโล ป้องกันได้ สาม เมตร
สรุปแล้วในกรุงเทพกทมเราเนี่ย รับน้ำได้เพียง สามพัน ล้าน พี่จุด
ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็คือน้ำที่มันไหลผ่านได้ประมาณ สามพัน
ที่มันพอจะระบายออกได้ถ้ามันอั้นตรงโน้นอั้นตรงนี้
มันก็ระบายได้ไม่ถึงตรงนี้แล้วมันพอฝนตกมามากกว่านี้เข้ามา
มันก็มันก็ท่วมนะเพราะฉะนั้นต้องหาวิธีการแก้อย่างไรล่ะ
วันนี้ฝนตกหนักใช่ไหมก็ต้องพัฒนาระบบท่อระบายน้ำ
คูคลองสถานีสูบประตูระบายน้ำ สูบน้ำให้เพียงพอ
เพื่อจะไหลลงแม่น้ำเจ้าพระยาให้เร็วขึ้น
ถ้าพื้นที่ไกลออกไปก็ต้องใช้คลองหลักนะหรือทำอุโมงค์
คลองหลักต่างเหล่านั้นก็ต้องแก้ไขปัญหาการบุกรุกอย่างที่เราทำเรื่องลาดพร้าว
ที่กำลังทำอยู่นี่แล้วก็ ในโครงการผลิตของรัชกาลที่สิบด้วยนะ
คลองอะไรกันนะ เปรมประชากรอีกใช่ไหม
มันต้องทำต่อใช้เวลาใช้งบประมาณสูงมากเลย
อันหนึ่งที่เราให้รื้อฟื้นขึ้นมาคือแก้มลิงตามพระราชดำริ
คือคือเรียกว่าธนาคารน้ำใต้ดินไงอย่างที่ผมบอก ตรงไหนที่มันต่ำมันต้องหาพื้นที่ที่จะเก็บน้ำไว้ใต้ดิน
ถ้ามันบนดินได้ก็บนดินนะถ้ามันไม่ได้ก็ต้องเก็บใต้ดิน
ธนาคารน้ำใต้ดิน ให้เก็บได้ทั้งประมาณจุดละประมาณสักแสนลูกแสนลูกบาศก์เมตร
เมื่อน้ำมันเยอะเนี่ยเราดูดน้ำตรงที่มันต่ำออกไปเก็บไปตรงนี้ก่อน
ระบบแผนเดิมอาจจะเพียงพอในการที่ให้น้ำ ที่มันโฟลว์ได้ออกไป
ถึงเวลาพอตรงนี้มันเข้าสู่ระดับปกติไอ้ตรงนี้ก็ค่อยเอาออกมาหรือเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่น
อันนี้เป็นแนวพระดำริของรัชกาลที่สิบและเก้าและสิบด้วยที่ต้องทำให้ต่อเนื่อง
วันนี้ทำไปสี่แห่ง มันมีอีกสามแห่งนะรองงบประมาณอยู่
ก็รัฐบาลก็จะดูตรงนี้ให้ แล้วคงต้องทำเพิ่มนะ
โดยเพราะใกล้พื้นที่การจราจรไปติดขัดไง

แล้วแรกก็บอกรอระบายน้ำรอระบายน้ำอยู่บนถนนมันก็ไม่ใช่
มันต้องรอระบายน้ำในธนาคารใต้ดินตรงนี้แก้มลิงใต้ดินนี้นะ
งบประมาณสูงอีกเหมือนกัน อุโมงค์อีกนะ
อันนี้ก็ทำอุโมงก็ต้องแก้ปัญหาเรื่องอะไร
ระบบไฟอีกเพราะโมงพวกนี้น้ำมันผ่านไง
บางทีเขาต้องตัดไฟก็ต้องหาระบบระบบ ไฟสำรองให้ได้นะ
เพราะฉะนั้นเราเรียกว่าการชะลอน้ำเรียกว่าน้ำรอการระบายต้องมีที่เก็บนะ